รักรุ่นใหญ่ผ่านไปมาดูรักใสแบบวัยรุ่นเล็กกันบ้างนะคะ
สำหรับน้องเพลงนั่นเองนะน้องเพลงชนธิดา
เป็นลูกสาวสุดรักสุดหวงของคุณตู่นั่นเองนะคะ
แล้วก็คุณเอ๋นั่นน่ะนะคะหลังจากที่น้องเพลงเนี่ยตัดสินใจ
คุณอย่าหัวเราะสิน้องเพลงตัดสินใจเปิดตัวหนุ่มคนพิเศษให้รู้จักนะ
คนก็โฟกัสไปทันทีว่านุ่มหล่อคนนี้ต้องโปรไฟล์ดีอย่างแน่นอนนะคะ
ชื่อว่าเป๊กเสรณีค่ะไม่ธรรมดาจริงคุณ
เพราะว่าเขาเป็นทายาทบริษัทวิศวกรรมยักษ์ใหญ่
จะผ่านด่านของคุณพ่อคุณแม่น้องเพลงได้หรือเปล่า
เรื่องนี้เราไปถามพี่ตู่มาให้ค่ะ

พี่ให้ ให้เกียรติการตัดสินใจของน้องเพลงตลอดเสมอในทุกเรื่อง
ในวันนี้ที่ลูกได้มีคนที่ลูกรู้จักนะคะ

พิเศษหรือเปล่าใช้คำตรงนี้ดีกว่านะคะ
ส่งพลังบวกให้กันทำให้ต่างคนต่าง มีทำหน้าที่การงาน
ในเรื่องการเรียนอะไรด้วยเนี่ยพี่ก็ ตามใจลูกค่ะ
คุณพ่อนี่ดูเหมือนจะ ยากทุกเรื่องค่ะ
น้องเป็นคนที่นอบน้อมนุ่มนวลแล้วก็สะอาดมาก
อันนี้ก็เลยคุณแม่ก็เลยมีความรู้สึกอ๋อยังมีอีกเหรอ
นันทิดาสอง
จริงแล้วพิงรู้สึกว่าตรงนี้ค่ะ

แล้วก็เหมือนกับเพลงไม่อยากบอกว่าต้องรู้สึกยังไงกับเป๊ก
เพราะว่าเพลงเชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่มองเป๊ก
ด้วยความเป็นตัวเป๊กเดี๋ยววันหนึ่งก็จะพิสูจน์เอง
คุณเป๊กเขาก็เป็นทายาทนักธุรกิจพันล้านนะคะ
เกี่ยวกับอุตสาหกรรมการเกาะสร้าง
รวมไปถึงเป็นหลานรัฐมนตรีด้วยนะคะ

แล้วคือกิจกรรมสุดโปรดของคู่นี้

ดิฉันนึกว่าคุณจะบอกว่าคุณเล่นดินไปก่อน

ทั้งคู่ก็ดูเหมาะสมกันดีแต่ว่าตอนนี้เพิ่งจะเริ่มสารสัมพันธ์

ไปทริปที่ภูเก็ตกันมาแต่ว่าไม่ได้ไปสองต่อสองนะคะ
อยู่ในสายตาของคุณแม่แล้วก็คุณยายของน้องเพลงด้วย
สวีทกันเบอร์ไหนแต่ว่าคุณแม่กับคุณยายคอยดูอยู่นั่นเองนะคะ
ที่สำคัญเขาก็โปรไฟล์ดีหน้าตาก็ยังดีอีกด้วย
ชอบที่คุณแม่บอกว่าเป็นคนสะอาด
เขาบอกว่าสะอาดเหมือนคุณแม่น้องเพลงด้วย
จิตใจอะไรอย่างนี้